กรวีปริศนานันทกุลรองประธานเจ้าหน้าที่บริษัทไทยลีกจำกัดนะครับ
เปิดเผยถึงกรณีที่ทีมในไทยลีกสามอาจจะไม่ได้รับเงินสนับสนุน
หลังจากที่ทรูวิชั่นเจ้าของลิขสิทธิ์ไทยลีกเดิมเนี่ย
หมดสัญญาในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
แล้วยืนยันที่จะจ่ายเงินตามแมชการแข่งขันที่เกิดขึ้นเท่านั้น
ภายในสัปดาห์หน้าในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี่แหละ
เพื่อหาบทสรุปว่าทีมใดพร้อมจะแข่งบ้าง

เมื่อทราบบทสรุปในส่วนนี้ก็สามารถให้คำตอบได้ว่าจะสามารถจัดงานขันต่อไปได้หรือไม่
ส่วนบทลงโทษในการปรับเงินหรือว่าพักทีมในกรณีที่มีการถอนทีมจากการแข่งขันที่เกิดขึ้นเนี่ย
นายกรวีกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นอีกประเด็นที่ต้องหารือกันเพราะว่าเข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้าหากมีเหตุจำเป็นจริง บทลงโทษก็อาจจะเป็นสิ่งที่เจรจากันได้นะครับ